อุบัติเหตุนี้ครับคุณผู้ชมครับเวลาเราไปเห็นอุบัติเหตุที่ ยับเยินมาก
เราก็จะถามว่ารอดไหมเนี่ย ถ้ายับเยินน้อยลงมานี้ รอดไหม
คือถามว่าคนข้างในเป็นอะไรไหมเนี่ย อย่างอุบัติเหตุนี้นะครับ
สองพ่อลูกฮะอยู่ในรถคันนี้แล้วรถเทลเลอร์เนี่ยขับมาข้างหน้า
คือเกี่ยวเกี่ยวเอาสายไฟครับแล้วคราวนี้เสาไฟมันล้มลงมา
มันปักลงมาในรถแบบนี้ฮะ นี่แหละครับญาติญาติเขามาถามเลยว่า โอ้โห
พ่อรอดไหมพ่อเป็นอะไรไหม แล้วลูกล่ะเป็นอะไรไหม ค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงครับ อุบัติเหตุที่น่าตกใจนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
แล่นมาบนถนนในสภาพที่เสาไฟเสียบทะลุหลังคารถลงมาตรงเบาะนั่งด้านซ้าย
และรถอยู่ในสภาพที่พังเสียหายทั้งคัน
แต่ปรากฏว่าพ่อลูกที่นั่งมาในรถรอดตายอย่างเหลือเชื่อครับ
นายอนุชาติบุญมากนะครับซึ่งเป็นคนขับหัวท่านแตกคอเคล็ด
ส่วนลูกสาวอายุประมาณสิบขวบบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นฮะ
พลเมืองดีช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลาอาการปลอดภัยทั้งคู่
นายนพดลทิพย์วารีคนที่เห็นเหตุการณ์และเป็นคนที่พาพ่อลูกส่งโรงพยาบาล
เล่าบอกว่ารถเก๋งคันนี้นะขับตามหลังรถเทลเลอร์มาครับคุณผู้ชม
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นจุดเชื่อมสายไฟฟ้าแรงสูง
พาดข้ามถนนไปอีกฝั่ง รถเทรลเลอร์เนี่ยไปเกี่ยวสายไฟ
ทำให้เสาไฟฟ้าหักโค้นลงมาทับรถเก๋งที่แล่นตามหลังมาจนรถเก๋งเนี่ย
ยุบพังไปทั้งคันแบบนั้นแหละฮะ แต่เคราะห์ดีครับที่ทั้งพ่อซึ่งเป็นคนขับ
และลูกสาวที่นั่งอยู่เบาะหลังปลอดภัย เพราะว่าเสาไฟมันเสียบทะลุลงหลังคา
ลงมาที่เบาะด้านซ้ายโอ้โหดูดิ เคราะห์ดีมากนะฮะ
ธรรมดาเนี่ยถ้าลูกนั่งก็อาจจะนั่งหน้าข้างพ่อไงแต่นี่ลูกนั่งหลัง
ไม่ตรงจุดกับที่พ่อลูกนั่งอยู่นะครับจึงรอดตายปฏิหาร
โดยในช่วงที่เกิดเหตุนะครับไฟฟ้าดับไปทั้งบริเวณนั้นเลย
เส้นเลยถนนนั้น การจราจรติดขัด
ต่อมาเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็เอาเสาไฟออกจากตัวรถนะครับ
แล้วก็ซ่อมแซมเสาไฟฟ้าให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็ว
ส่วนความเสียหายของรถยนต์นะครับตำรวจสภ.เมืองสงขลา
จะเร่งสอบสวนเพื่อหาสาเหตุและตามหาตัวผู้กระทำความผิด
เพราะว่าคนขับรถเทลเลอร์เนี่ยที่มีคนเห็นว่าเป็นต้นเหตุ
ของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยขับรถหนีไปครับ
หนีไปทันทีหลังจากเสาไฟฟ้าล้มนั่นแหละนะฮะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตามตัวมาดำเนินคดีครับ